สี่คนกำลังรอรับอาหารจากร้านอาหารเพื่อไปส่งให้กับลูกค้า
กำลังนั่งรออยู่ค่ะจู่ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
ควงมีดดาบยาวสักประมาณหนึ่งเมตรมาไล่ฟันทั้งสี่คน
วงแตกกระเจิงเลยนะคะเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองรายด้วยกันนะคะ
พร้อมกับขึ้นแคปชั่นลักษณะคือเตือนภัยแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ
คุณดูนะโอ้โหคือเป็นเหตุอุกอาจมาก
เกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพนี่เองนะคะแถวย่านสะพานเหล็กค่ะนี่นะ
ทีนี้เราก็ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขากำลังนั่งรออาหารกันอยู่นะฮะแล้วสักพักหนึ่งผู้ชายเนี่ย
เดินปรีเข้ามาเลยเอามีดดาบมาไล่ฟันค่ะ
คนแรกที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยชื่อว่านายโยธินพิพัฒน์เพิ่มภูมิ
อายุสามสิบสองปีคนที่สองได้รับบาดเจ็บคือ
นายอลงกรเสตโยธินอายุยี่สิบหกปีค่ะ หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
คนร้ายมันหลบหนีไปเลยค่ะนะฮะทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าต่อบอกว่า
นั่งรออยู่ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าจำนวนสี่คนรอรับอาหารไปส่งให้กับลูกค้า
จากนั้นค่ะคนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จอดตรงหัวมุมค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับถือมีดดาบยาวหนึ่งเมตร
ปรีเข้ามาแล้วใช้มีดดาบนั่นแหละค่ะไล่ฟัน
ฟันคนแรกไม่โดนค่ะไปโดนคนที่สองบริเวณคอด้านหลัง
แล้วคนที่สามบริเวณแขนด้านขวานะคะส่วนคนที่สี่หลบได้ทัน
ได้ทันนะคะหลังจากนั้นแล้วผู้ก่อเหตุคนร้ายเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองจอดทิ้งไว้เนี่ยหลบหนีมุ่งหน้าไปทางซอยพีรพงศ์นะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะคะคุณผู้ชม
ไปดูอาการคนเจ็บหน่อยอาการคนเจ็บตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกลางนะคะ
คนแรกก็คือคุณอลงกรแต่ยังสามารถพูดคุยได้นะ
คนร้ายอย่างที่เล่าไปถือมีดดาบปรีตรงมาที่กลุ่มของเขา
แล้วใช้มีดฟันที่คอรุ่นพี่ของเขาก่อน
จากนั้นคนร้ายก็หันมาฟันตัวเอง
เขาก็เลยใช้แขนเนี่ยบังเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยโดนที่แขนแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นแผลกว้างสักประมาณสามนิ้วยาวยี่สิบเซนติเมตร
เราถามคุณอลงกรต่อว่าเอ๊ะเป็นคู่อริกันหรือเปล่ามีเรื่องมาก่อนไหม
คุณอลงกรบอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครมาจากไหนค่ะ ของเอ็มนี่โดนฟันคนที่เท่าไหร่ คนที่สองพี่โดนฟันสองคน คนแรกโดนฟัน
คอกับหัว แต่ว่านั่งกันอยู่สี่คนคนแรกไม่โดนอะไร ไม่โดนอะไรเลยพี่คนที่สามคนที่สี่โดน คือมันเจาะจง
คนที่สาม คนชื่อโย มันเจาะจงคือชื่อโยมันฟันคนที่โยปึ้มมันก็ฟันผม ผมก็งง ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยคุณโยธินที่โดนฟันที่บริเวณคอด้านหลังคนนี้หนักหน่อยค่ะ
ตอนนี้คุณหมอกำลังประเมินเรื่องของการรักษา
ดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นแผลลึกถึงขั้นว่าไปโดนกระดูกอาจจะต้องมีการผ่าตัดนะคะ
ส่วนคนร้ายหลังจากที่ก่อเหตุหลบหนีไปตอนนี้ตำรวจสนพระราชวังบอกว่า
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วต้องไล่ล่ามาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
อุกอาจมากนะโอ้ไปไล่ฟันแบบนี้คุณใจกลางกรุงเทพด้วยอะ